เหตุสลดค่ะเกิดขึ้นกับนักศึกษาปวชปีสามวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์จังหวัดชลบุรี
คือเขากำลังจะเรียนจบอยู่แล้วก็ต้องมีการประดิษฐ์คิดค้นแล้วก็ทดลองกันเป็นเหมือนกับโปรเจกต์เรียนจบอะค่ะ
แล้วน้องกลุ่มนี้เขาไปทำเป็นเหมือนเครื่องเก็บขยะในน้ำ แล้วเขาก็เลยทดลองที่สระเป็นสระน้ำอะนะคะ
แล้วก็เครื่องเก็บขยะนี้มีการควบคุมผ่านเหมือนรีโมทอะโทรศัพท์มือถือก็ปล่อยไปปล่อยไปกลางน้ำปรากฏว่าอยู่ดีมันดับมันไม่ทำงาน
น้องกลุ่มนี้ก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำก็คือจะไปเอาเครื่องนี้กลับมามาดูว่าเออมันขัดข้องตรงไหน คนแรกกระโดดไปก็สามารถว่ายไปได้จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
โปรเจกต์เรียนจบของน้องอะค่ะ
นายอดิเชษมุกอิ่มอายุสิบแปดปีค่ะ
เป็นนักเรียนสาขาอิเล็กทรอนิกส์ปวช
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์

ว่ายน้ำไปกลางสระแล้วก็เป็นตะคริวจมเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
คือน้องกลุ่มนี้เขาไปทดลองโปรเจกต์งาน
เป็นเครื่องเก็บขยะในคลองบังคับวิทยุแบบไร้คนขับ
ก็ทดลองกันก่อนก่อนที่จะส่งปิดงาน
เขาไปกันกับเพื่อนแปดคนนะคะ
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเครื่องบังคับไปได้ประมาณร้อยเมตร
เครื่องเกิดหลุดสัญญาณไวไฟเหมือนสัญญาณมันหาย

น้องอดิเชษคนนี้ก็เลยว่ายน้ำกระโดดลงไป
จะไปเอาเครื่องไปเป็นตะคริวอยู่กลางน้ำอะค่ะ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา

สระน้ำตรงนี้เนี่ยกว้างมากนะคะยี่สิบสามไร่
ในตำบลพานทองอำเภอเมืองชนบุรี ครับ
วันนี้พ่อแม่และญาติพี่น้องของน้องผู้เสียชีวิตน้องอดิเชษเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ริมสระน้ำ
ทางคณะครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์

ก็มีเครื่องเส้นไหว้พระสงฆ์หนึ่งรูปมาเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน

ที่ต้องสูญเสียลูกชายแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ
พ่อแม่ของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย

คุณผู้ชมบอกว่าเสียใจทำใจไม่ได้จริง
ลูกชายเป็นเด็กดีน่ารัก
ไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องผิดหวัง

พอรู้ข่าวช็อกเลยทำอะไรไม่ถูก
แล้วลูกชายเนี่ยเสียชีวิตอายุแค่สิบแปดปีเอง

เพราะว่าสิ่งที่น้องเขาทำเป็นอุปกรณ์เก็บขยะในคลองเนี่ยนะ
ก็คือเป็นโปรเจคที่น้องเขากำลังจะเรียนจบอยู่แล้ว

แต่กลับมาประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตซะก่อน
กับแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ลูกไปสู่สุขติ
กลับบ้านไปพร้อมๆกับพ่อแม่ที่บ้านเกิดในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เขาส่งมาให้ผมชื่นชมสิบแปดปี เขาเอาคืนแล้ว ใส่ดีค่ะเขาไม่เคยเลวไหล
ไม่เคยไปเที่ยวไหนอยู่ในขอบพ่อแม่ตลอด ตั้งใจเรียน รู้ว่าพ่อแม่ลำบาก

เขาบอกว่าที่นี่เปิดหลักสูตรใหม่

อนาคตความหวังของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคือไม่ได้หวังว่าลูกจะต้องเติบโตมา
มาหาเงินหาทองมาให้พ่อให้แม่อะไรหรอกแต่อยากดูลูกเจริญเติบโตต่อไปเรื่อย
ใช่แล้วก็เป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่เขาภาคภูมิใจ เรียนกำลังจะจบแบบนี้ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางผู้มนุยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีพานทองนะคะ
ซึ่งท่านผู้มนุยการก็บอกกับนักข่าวของเราว่าจากการถามคุณครูเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้กลุ่มนักศึกษานำเครื่องเก็บขยะปล่อยลงสู่สระน้ำเพื่อทำการทดลอง
ก็มีอาจารย์ควบคุมการทดลองอยู่ด้วยนะคะ ครับ แต่จู่ๆเครื่องเกิดขัดข้อง สัญญาณหลุด
เพราะว่าเชื่อมต่อด้วยระบบไวไฟผ่านมือถือทำให้ไม่สามารถควบคุมเครื่องเก็บขยะได้
เครื่องก็เลยลอยอยู่กลางสระน้ำอะค่ะ ครูเนี่ยเดินไปเอาเชือกเพื่อที่จะดึงเครื่องอันนี้กลับมา
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาถอดเสื้อเลยนะกระโดดลงน้ำไปเลยแล้วสระนี้ลึกเจ็ดเมตรนะคะ โอ้โห ลึกมาก
แล้วไหว้ไปกลางสระเป็นตะคริวจมน้ำ ทางโรงเรียนบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ อืม
พร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่ตอนนี้ได้ให้คณะครูบางส่วนเดินทางไปร่วมงานศพที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็กำชับทุกฝ่าย
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
นี่เป็นภาพที่งมกันเมื่อวานนะ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปคุยด้วยนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์ช่วงเกิดเหตุคือนายวิชัยพินิษฐ์คนขับรถหกล้อของโรงงานแห่งหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ
คือเขาบอกว่าตอนนั้นก็มาจอดรถพักเที่ยงอยู่อยู่ใต้ต้นไม้ใกล้กับสระน้ำที่เกิดเหตุ
ช่วงใกล้เที่ยงของเมื่อวานนี้นะจอดรถอยู่ เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกเลยนะฮะตามคำบอกเล่าของเขา
ตอนนั้นเขาสังเกตเห็นนักศึกษากลุ่มหนึ่งอยู่ที่บริเวณริมสะน้ำแล้วก็ส่งเสียงดังกันอยู่
ตามประสาของเด็กวัยรุ่น ตัวเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร จู่ๆเห็นเด็กนักศึกษาสามคนถอดเสื้อแล้วกระโดดลงสระน้ำ ว่ายตรงไปที่เครื่องเก็บขยะที่อยู่กลางสระน้ำนะฮะ
คนแรกเนี่ยไหว้จากอีกฝั่งหนึ่งไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งได้นะ คนที่สองไหว้ไปยังไม่ถึงเลยนะฮะยังไม่ถึงกลางสระเลยเขาหันหลังไหว้กลับเข้าฝั่ง อาจจะไม่ไหวหรือว่าอาจจะน้ำเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่ อืม ค่ะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยไหว้ไปถึงตรงกลางสระ แล้วเกิดเป็นตะคริว แล้วก็จมลงไปต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยนะครับ
เพื่อนที่อยู่บนฝั่งก็ตะโกนร้องให้คนช่วยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่
จากนั้นไม่นานมีนักศึกษาอีกสองคนกับเจ้าหน้าที่อบตหนึ่งคนที่อยู่แถวนั้น กระโดดลงสระน้ำทันทีเพื่อจะไปช่วยครับ
แต่ว่าไม่ทันฮะเพราะว่าผู้ตายเนี่ยจมน้ำแล้วก็หายไปเลย
ก็เราก็นึกว่ามันเล่นกันเฉยไม่ได้เอกใจอะไรเพราะมันก็เสียงวกอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่ามัน

ก็มีเพื่อนสามคน
อีกคนคนหนึ่งก็ลอยข้ามฝั่งไปทางนู้น

แล้วก็เหลือเพื่อนที่อยู่อีกคนนึงที่อยู่ตรงกลางที่ลอยไม่มีแรง
ลอยข้ามมาก็หมดแรง
แล้วพอหมดแรงเสร็จก็มีคนมาช่วยกันเหรอ?
ก็มีนักเรียนมีเพื่อนนักเรียนด้วยกันที่ลอยข้ามไปช่วย

จุดนักเรียนครูน่าจะไปเอาเชือก
เห็นจากจากที่ดูแล้วครูเขาจะไปเอาเชือก

บอกว่าไม่ต้องนักเรียนเขาพากันโดดลงไปก่อน

แต่ทีนี้กลับมาก็เด็กมันลงน้ำกันไปแล้ว

อีกคนนึงก็ลอยกลับคืนแต่เพื่อนที่ลอยมาถึงตรงกลางไม่มีแรงจะลอยข้ามต่อแล้วไม่มีแรงลอยกลับก็เลยจมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเพื่อน

เพราะว่าเขาช่วยกันลงไปงมก็ไม่ทันแล้ว

พอจะลงไปถึงปุ๊บก็น้องเขาจมหายไปแล้ว

หมดแรงกันแล้วแล้วจะไปงมช่วยน้อง
ก็ไม่ทันกันแล้วเพราะน้ำมันลึก

ยี่สิบสามไร่สระน้ำอันนี้ค่ะ
คือเครื่องเนี่ยลอยเสียอยู่ตรงกลาง

คือไปต่อก็ไม่ไหวจะย้อนกลับก็ไม่ไหว

แต่ว่าคนหนึ่งสามารถประคองตัวเอง
ให้น้ำค่อยค่อยพัดไปอีกคนนึงก็

แต่น้องอดิเชษจมลงไปเลย

สำหรับศพของผู้เสียชีวิตทางครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด